มีคุณครูสาวท่านหนึ่งค่ะคือป่วยเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ
แต่ด้วยจิตใจความเป็นครูกลัวนักเรียนจะไม่ได้เรียนหนังสือ
ก็เลยให้คุณแม่ของตัวเองที่เคยเป็นครูแต่เกษียณไปแล้วนะ
เกษียณไปเจ็ดปีแล้วนะคะมาช่วยสอน
โอ้โหเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการสอนของคุณแม่ค่ะ
จิตวิญญาณความเป็นคุณครูถึงแม้ว่าเกษียณไปเจ็ดปีแล้วนะคะ

คุณครูจริยาจอมพิพัฒน์พงศ์อายุหกสิบเจ็ดปีค่ะ
ไปสอนนะคะน้องนักเรียนชั้นปหนึ่งทับหนึ่งโรงเรียนชุมชน
บ้านประดังตำบลประดังเบซาอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา ครับ

แล้วค่ะเพราะว่าลูกสาวป่วยเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่สองนะคะลูกสาวที่ป่วยชื่อว่าคุณครูพนิดาจอมพิพัฒพงศ์หรือครูพี่หนิงอายุสี่สิบค่ะคือทำคีโมบำบัดนะคะคุณผู้ชมก็แพ้นะคะแล้วก็ร่างกายค่อนข้างจะอ่อนเพลียเลยขอให้คุณแม่มาช่วยสอนแทนครับครูพี่หนิงบอกแบบนี้นะคะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยสอนหนังสืออยู่แล้วก็รู้สึกว่าตัวเอง

การเวียนหัวแล้วก็บวกกับอาเจียนด้วยแม่ก็รีบมาแล้วก็เข้าสอน
คือใจจริงอยากจะให้แม่แค่มาควบคุมชั้นเรียนเฉย
ไม่คิดว่าจะเห็นภาพที่แม่เนี่ย ขึ้นกระดานเขียนหนังสือ
แล้วก็ให้เด็กเนี่ยอ่านอ่านหนังสือตาม
คือเป็นกระบวนการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนเลยอะค่ะ
เมื่อเห็นวิญญาณของความเป็นครูนะคะ
ซึ่งดิฉันเนี่ยได้รับจิตวิญญาณของความเป็นครูจากคุณแม่มาเต็มๆเลย
นี่ค่ะส่วนคุณครูจริยาผู้เป็นแม่เนี่ยนะคะ
บอกว่าโอ้โหถึงแม้ว่าจะเกษียณไปเจ็ดปีแล้วนะ
หนังสือได้สบายมากไม่ต้องให้ค่าตอบแทนเลย

ตอนนั้นก็หวั่นใจอยู่แล้วว่ากลัวลูกจะเป็นอะไร
เพราะหมอก็จะบอกว่าหลังจากรับคีโมไปแล้วเนี่ยภูมิมันจะตก
ภูมิต้านทานในร่างกายเขาจะตก
สักประมาณสิบโมงได้ค่ะ
แกก็โทรมาเสียงเคลือปนร้องไห้บอกว่าแม่ลูกไม่ไหวแล้วนะ
เด็กมีความสุขมากนะคะที่ได้เรียนกับคุณครูทั้งสองท่านเลยนะคะ

คุณครูพนิดาก็อาการก็ดีขึ้นก็สวมวิกนะคะไปสอนน้องนักเรียน